หลอนอันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องจากความหลอน

สี่อะ เฮ้ยจำได้จำได้ที่บอกว่าเปิดบาท ปิดบาทให้พรแต่ไม่ เปิดบาท

ท่านรับรับใส่บาทจากใครอะ
เมื่อวานนี้เราสงสัยกันว่าเอ๊ะมีคนอยู่จริงไหมคนที่มาใส่บาท
หรือมีพระอยู่จริงไหมหรือไม่มีทั้งคนไม่มีทั้งพระเลย

มีทั้งพระและมีคนใส่บาทแต่ไม่ได้ใส่ตอนนี้นะ

ตรงนี้คือริมถนนพระยาสัจจาตะบนบางปลาสร้อยครับอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี

ภาพที่เห็นคุณผู้ชมตอนตีสี่นะ

ตนนี่แหละตนนี่แหละเป็นคนใส่บาทพระ
รูปนี้เป็นประจำทุกเช้าเลย

หลังกลับจากซื้อของที่ตลาดใหม่ประมาณตีสี่ครึ่ง
พระท่านจะหยุดสวดมนต์ตามทางแยก

ตามทางแยกตามสถานที่รกร้าง
สถานที่โล่งหน้าหอพระบ้าง

บางทีก็แยกหอพระหน้าวัดสวนตานตรงสารพระภูมิ

พระท่านจะหยุดสวดมนต์ตามสถานที่เดิมทุกครั้งไปครับ
และคำให้พรของท่านก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวด้วยนะ

เพราะว่าพระรูปนี้ไม่ได้ใช้ฝาบาท
และในบาทเนี่ยจะเป็นกระดาษแข็งที่จดบทสวดมนต์เอาไว้

เวลาพระท่านหยุดตามสถานที่ต่างก็จะยืนสวดมนต์ครับคุณผู้ชมครับ

พระท่านจะเดินจากหน้าวัดใหญ่ไปถึงหน้าสาธารณสุขจังหวัดชนบุรี
และเดินวนกลับมาเส้นเดิมไปเดินที่ตลาดล่างครับ
เส้นทางในคลิปที่เป็นข่าวเนี่ยพระท่านเพิ่งจะมาเดินบินทบาท
มารับบาทหลังออกพรรษาที่ผ่านมา
แต่ช่วงเข้าพรรษาเนี่ยพระท่านจะออกเดินช่วงฟ้าสว่าง
สรุปแล้วก็ที่เห็นเนี่ยเป็นพระเดินบินทบาทจริงครับตอนตีสี่

แล้วก็มีคนใส่บาทกับพระรูปนี้ด้วยครับ

แม้เมื่อวานล่ะก็เบิร์ตบอกแล้วว่าพระจริง
เมื่อวานตรงนี้ไม่เคยมีพระมานานแล้ว

เคยมีคนบินทบาทตรงนี้ไม่มีคนอยู่
ก็เนี่ยชาวบ้านเขาบอกว่าไม่เคยมีพระมา
แต่นี่ไงแต่ก็ต้องขอบคุณนะคุณเจ๊กี้
ที่มาเล่าช้าหนึ่งวันทำให้เรามีข่าวเล่าต่อเนื่อง

ถ้าเกิดเล่าจบตั้งแต่เมื่อวานข่าวมันจบไปตั้งแต่เมื่อวาน

มันก็มีความแปลกของพระท่านอยู่เหมือนกัน
ตามแยกต่างแล้วก็ไปยืนสวดมนต์

มันเป็นจังหวะจังหวะ ไม่มีพระมัน ขึ้นอยู่ ครับ